ชิงทองคนร้ายที่คิดจะชิงทอง
บอกเลยนะดูไทยรัฐทีวีเยอะไม่เคยมีใครรอด
แต่การชิงทองครั้งนี้มีดราม่าคุณผู้ชมคุณวรพร
แม้ว่าที่จันทบุรีตำรวจจะใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงจับผู้ก่อเหตุคนนี้ได้
รู้ไหมเขาจะชิงทองไปทำอะไร
อีกไม่กี่วันจะแต่งงานสินสอดไม่พอ
โอ้โห โอ้โหสิครับ
ทำไมไม่ปรึกษาแม่ยายพ่อตาเนาะเอา

คุณผู้ชมครับกล้อวงจรปิดจับภาพคนร้ายรูปร่างผอม
ผมรองทรงสวมเสื้อยีนคลุมเสื้อขาวนะฮะ
สีขาวดำเนี่ยเข้ามาทำทีเป็นขอดูทอง
น้ำหนักสองบาทขอดูลายหน่อยตามสูตร
จากนั้นก็ฉวยโอกาสหยิบทองสองเส้นวิ่งหนีออกจากร้าน

ขับรถกระบะสี่ประตูมาขโมยทองสองบาทนะ

เหตุเกิดที่ร้านทองอุดมพรตะบนแก่งหางแมว
อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีครับ
เมื่อสิบโมงที่ผ่านมานี้เอง
หลังเกิดเหตุตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วออกหาข่าว สี่สิบห้า นาทีจับได้เก่งจริงๆ
จับกลุ่มคนร้ายได้รถพร้อมรถกระบะเลยห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร

มีสร้อยทองของกลางอยู่ในรถด้วย
นายวัชลินเสือคล้ายอายุสามสิบผู้ก่อเหตุคุณผู้ชมฟังเขาดูนะฮะ
คือเคราะห์ซ้ำกรรมซัดของคนทำความผิดอะ
สารภาพบอกว่าหลังก่อเหตุขับรถกระบะไปทิ้งเสื้อที่สวมตอนก่อเหตุ
แล้วก็ขับรถกระบะไปรับภรรยาไปรับแม่ยาย
ออกไปซื้อของที่จะเตรียมจัดงานแต่งครับ
ซึ่งจะจัด ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้แล้วนี่ไม่กี่วันนี้
เมื่อวานนี้เขาบอกเขาขับรถไปซื้อสุราที่ชายแดนจันทบุรี
แล้วถูกเจ้าหน้าที่ด่านตรวจเขาเกลือในจับ

มาไงจ่ายค่าปรับไปสามหมื่นกว่าบาท

หมดเงินเลยนะฮะตำรวจปล่อยตัวมา
จึงมาก่อเหตุชิงทองเพราะสินสอดไม่พอ
สินสอดเท่าไหร่พี่เขาบอกสินสอดห้าหมื่น
ไหร่สินสอดเนี่ย ห้าหมื่นเลย ห้าหมื่นครับ เพราะเมื่อวานมันโดนจับเหล้าไปด้วยเงินมันก็เลยขาดไม่พอ ติดต่ออะไรไปบ้างยัง ครบหมดแล้วครับ ครบหมดแล้วอ๋อ
นายอะไรติดต่อมาแล้วจัดงานแล้วแฟนเรารู้ยังอะ มันก็งานบ้านๆนะ แล้วไปกับใครไปชิงทองไปกับใคร คนเดียวแล้วแฟนไม่รู้ใช่ไหม ไปคนเดียวครับ ครับ ยังคุณผู้ชมดราม่ายังไม่หมด
นางสาวชาลิสาอายุยี่สิบแปดปีว่าที่เจ้าสาวเธอจะว่ายังไง
นี่ฮะโอ้ปาดน้ำตาเลยอะ
บอกเมื่อเช้าไปส่งลูกด้วยกันก็แยกย้ายกัน
ไม่รู้เลยว่าแฟนมีปัญหาเรื่องการเงินแล้วไปก่อเหตุชิงทอง
กับแฟนจะแต่งงานสัปดาห์หน้าอยู่แล้ว

ไม่คิดว่าแฟนนะจะมาก่อเหตุแบบนี้ครับ
ที่ ใช่ที่ทานแล้ว แล้วรู้ไหมว่าเขาไปชิงทองมาไม่รู้เรื่องเลยค่ะพี่เมื่อเช้ามาส่งลูกแล้วก็แยกกันก็ไม่รู้เรื่องเนี่ยเพิ่งมาเมื่อกี้ผ่านร้านทองมาเห็นว่า ทำไมตำรวจมาร้านทองเยอะร้านทองเป็นอะไรขึ้นมาของชำร่วยเพิ่งมาเมื่อกี้เองอะพี่ ของชำร่วยเพิ่งมาด้วย
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดจันทบุรี

เจ้าหน้าที่นะครับที่จับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้อย่างรวดเร็ว
เก่งจริงครับ สี่สิบห้า นาทีรวบได้เลย
อืมเนี่ยค่ะก็ตั้งแต่วิธีคิดอะค่ะ
ผิดตั้งแต่วิธีคิดแต่ว่าแทนที่จะได้มีงานมงคล
ก็เลยกลายเป็นเรื่องเศร้าเลยนะคะ